ได้รวดเร็วแล้วก็มากยิ่งขึ้นครับซึ่งได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เดินหน้าส่งมอบชุดตรวจล็อตแรกจำนวน ห้าหมื่น ชุดให้แก่หน่วยงานของกรุงเทพมหานครและสปสชแล้วครับ
โดยใช้รถไทยรัฐโลจิสติกขนชุดตรวจล็อตแรกจำนวน ห้าหมื่น ชุดไปส่งมอบพร้อมกับ
ศูนย์ประสานงานกรุงเทพเหนือสบสหกสิบเขตดอนเมืองสงประพาจำนวน หกพัน ชุด
ศูนย์ประสานงานกรุงเทพตะวันออกสบสห้าสิบหกข้างวัดนวลจันทร์ หกพัน ชุด
ศูนย์ประสานงานกรุงเทพทนเหนือสบสสามสิบสามข้างวัดหงรัตนามรามจำนวน หกพัน ชุด
ศูนย์ประสานงานกรุงเทพใต้สบสสี่สิบบางแคร์จำนวน หกพัน ชุด
ศูนย์ประสานงานกรุงเทพใต้สปสสิบหกจำนวน หกพัน ชุด
ศูนย์ประสานงานกรุงเทพกลางสบสสามสิบแปดจำนวน สามพันหกร้อย ชุด
กองควบคุมโรคสารวการกรุงเทพมหานครสองจำนวน หกพันสี่ร้อย ชุด
และสปสชนะครับจำนวนอีก หนึ่งหมื่น ชุดด้วยกัน
โดยมีนางศิลปะสวนมรวีแสงศูนย์ประหลัดกรุงเทพมหานคร
เป็นตัวแทนผู้รับมอบอุปกรณ์ทั้งหมดนี้ไป
แล้วบอกว่าตอนนี้รับผิดเทสนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่กรุงเทพมหานครอยากจะได้มากที่สุด
เพื่อนำไปกระจายยังศูนย์บริการสาธารณสุขของกรุงเทพมหานครที่มีมากกว่า ห้าสิบ ศูนย์
เพื่อที่จะใช้ให้กับแพทย์แต่ละศูนย์นั้นเดินทางไปตั้งจุดตรวจตามหน้าชุมชนได้ทันที
ลดความแออัดแล้วก็ลดปัญหาการรอคิวนานของประชาชน
เพราะก่อนหน้านี้กรุงเทพมหานครนะครับมีการตั้งจุดตรวจอยู่ไม่กี่จุด
และแต่ละที่เองก็มีประชาชนไปรอคิวเพื่อตรวจเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน คนต่อวัน
แล้วก็มีการรอนานมากกว่าสามชั่วโมงต่อการตรวจหนึ่งคนด้วยครับ

รัฐกรุ๊ปแล้วก็พันธมิตรภาคเอกชนเป็นอย่างยิ่งค่ะ และนอกจากส่งมอบให้กับกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ
ไทยรัฐกรุ๊ปยังส่งต่ออุปกรณ์การตรวจไปที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
สปสชเพื่อเป็นการเร่งระบายภาคประชาชนให้ไปตรวจตามจุดต่างของกรุงเทพ
รวดเร็วและสะดวกสบายในการเดินทางมากขึ้นนะครับ
ซึ่งการส่งมอบนะครับใน วันที่ส่งมอบเอง
ใช้เครื่องมือก็เป็นผู้รับมอบในครั้งนี้ไปครับนายอรรถพรระบุว่าอุปกรณ์นี้กำลังเป็นที่ต้องการของบุคลากรทางการแพทย์ด่างหน้าเป็นอย่างมากทีเดียว
เพราะว่าการตรวจด้วยเครื่องรับผิดเทสนั้นจะทำให้ทราบผลเร็วใน สามสิบ นาที
ประชาชนคนไหนจะติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อก็ทราบได้เลย
อีกทั้งจะเป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ได้อย่างมากทีเดียวครับ
สำหรับการจัดสรรอุปกรณ์นะครับหลังได้รับมาแล้วเนี่ยทางสปสชก็ยืนยันนะครับว่า
จะนำไปใช้ตรวจประชาชนในทันทีแล้วก็หลังจากนี้ไป
จะมีการเพิ่มกำลังในการตรวจจากเดิมที่มีลิมิตอยู่ที่ หนึ่งพัน คนต่อวัน
ซึ่งหลังจากได้รับอุปกรณ์ไปแล้วจากไทยรัฐกรุ๊ป
ก็จะเพิ่มการตรวจได้ถึง สามพัน คนต่อวันทีเดียวครับ
โดยสปสชจัดสถานที่ตรวจไว้สองที่คือที่สปสชครับ
ซึ่งอยู่ที่ศูนย์ราชการอาคารบีแล้วก็อีกหนึ่งที่
คือสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติ
บรมราชชนนานีหรือว่าสบยศหรือสถาบันธัญรักษ์นั่นเองครับ
ซึ่งการตรวจนั้นนั้นประชาชนก็สามารถลงทะเบียนผ่านระบบของสปสชได้เลย
ซึ่งทั้งสองที่ก็จะเปิดตรวจตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นครับ ตรวจแบบทันใจนะครับรู้ผลได้ภายใน สามสิบ นาที นะครับ
ผลได้เร็วเนี่ยก็จะมีจะมีข้อดีก็คือว่าชาวบ้านเนี่ยเขาทราบผลเลยว่าว่าเขาบวกหรือเขาลบคือหลายคนเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ติดหรือเปล่านะครับยังคลางแคลงใจยังกำกวมอยู่การตรวจแล้วรู้ผลเลยเนี่ยก็จะทำให้เขาเขารู้ตัวว่าเขาจะต้องทำยังไง และนี่คือพันธมิตรองค์กรบริษัท
และบุคคลต่างที่เห็นความสำคัญของภารกิจนี้นะครับที่แสดงถึงความจำนงร่วมสนับสนุนโครงการของเราเข้ามาครับ
จนทะลุเป้าหมายหนึ่งแสนชุดตรวจไปแล้วแต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเรายังคงเดินหน้าต่อไปที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ชุดตรวจนะครับ
และไทยรัฐกรุ๊ปขอเชิญชวนประชาชนที่มีกำลังทรัพย์ร่วมฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
คุณผู้ชมสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการผ่านการร่วมสนับสนุนเงินผ่านโครงการนี้
เงินทั้งหมดที่ได้จะนำไปซื้อชุดตรวจโควิด สิบเก้า รับผิด Antigen Test Kit นะครับ
เพื่อแจกจ่ายผ่านสถานพยาบาลอย่างเร็วที่สุดครับ
ผู้สนใจสามารถร่วมสนับสนุนโดยโอนเงินไปที่บัญชีเงินฝากของธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
สาขาถนนวิภาวดีมรังสิตบัญชีกระแสรายวัน

ชื่อบัญชีไทยรัฐร่วมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ครับ

ความร่วมไม้ร่วมมือของเราทุกคนนะฮะ